สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้นะครับเราพูดถึงความพร้อมของทีมชาติไทยในการแข่งขันแน่นอนนะครับโปรแกรมในการจับสลากแบ่งสายพรุ่งนี้เราทราบแล้วนะครับว่าทีมไทยจะอยู่กับใครในบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียแต่ว่าอนาคตของกุนซือคนใหม่อากิระนิชิโนะล่าสุดเนี่ยเหมือนเขาบอกกันไว้ว่าทางตัวนายกเองแล้วก็ทางฝั่งของฝ่ายต่างประเท
ศเนี่ยต้องการที่จะบินไปเจรจาพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดสัญญากับอากิระนิชิโนะว่าเจ้าตัวพอใจไหมและสนใจจะเซ็นสัญญากับทีมชาติไทยเมื่อไหร่ตามที่มีการตกลงเอาไว้ในห้องประชุมตอนที่เขาเดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ ล่าสุดครับจากข่าวที่ออกมาแต่ว่าแหล่งข่าวเนี่ยไม่ได้ยืนยันนะครับแต่เราก็มีรายงานข่าวมาบอกเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมก็บอกไปแล้วชัดเจนว่าไม่อยากจะให้ข่าวเรื่องนี้ เกี่ยวกับอนาคตของนิชิโนะเนื่องจากว่าข่าวเดี๋ยวจะไป
ญี่ปุ่นแล้วจะกระทบต่อการตัดสินใจของเขาเหมือนกัน ข่าวที่ออกมานะครับเขาบอกว่าอาจจะยังไม่เซ็นสัญญาในช่วงของการก่อนการจับสลากซึ่งจริงๆมันก็คือวันนี้วันสุดท้ายพรุ่งนี้จะจับแล้วนะครับเพราะว่า
ซื้อชาวญี่ปุ่นเนี่ยยังติดภารกิจเล็กน้อยที่ยังต้องจัดจัดการอยู่แล้วก็จากรายงานที่สมาคมกีฬาฟุตบอลเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ก็มีข่าวสารอีกฝากหนึ่งมาฝากก็บอกเหมือนกันว่าไม่น่ามีปัญหาครับ
และการเจรจานั้นก็ใกล้จะบรรลุข้อตกลงแล้วด้วย
หากทุกอย่างลงตัวก็พร้อมจะเปิดตัวทันที
ส่วนการจับสลากแบ่งสายบอลโลกเลยนะครับ
รอบสี่สิบทีมทีมไทยย้ำอีกครั้งอยู่ในโถสามครับ
นัดแรกวันที่ห้ากันยายนจะพบกับทีมจากโถสอง

ก็จะไปเยือนต่อในวันที่สิบกันยายน
โดยการจับสลากนั้นจะมีขึ้นวันพรุ่งนี้สี่โมงเย็น
ตามเวลาประเทศไทยนะครับจับที่มาเลเซียนะครับ
ส่วนตลาดซื้อขายนักเตะไทยลีก
ล่าสุดเคสของสินทวีชัยหาดไทยรัฐนากุล
นายทวารจอมเก่าของสุพรรณบุรีครับ

หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเนี่ยนะครับ
ไม่มีชื่อเฝ้าเสาโดยสุดประการ
ให้ราวสี่แสนบาทต่อเดือนแต่ล่าสุดเนี่ย
มีคู่แข่งมาร่วมในการจะดึงตัวเหมือนกัน
คือการท่าเรือครับเตรียมจะคว้าตัวไปแทนด้วยครับ
ยืมตัวไปเฝ้าเสาแทนที่ของปฏิวัติคำใหม่นะครับ
เพราะว่าปฏิวัติเนี่ยเจ็บหนักแล้วก็ทำให้สมุทรปราการที่มีลุ้นแชมป์ณขนาดนี้นะครับ
ก็ต้องการประตูมาเฝ้าเสาด่วนเหมือนกันนะครับ
อาจจะเป็นดีลที่ลงตัวกับทั้งสามฝ่ายก็มีความเป็นไปได้ครับ